มีกิริยาที่ก้าวร้าวคุณผู้ชมจะจัดการกับลูกอย่างไร
เด็กชายอายุสิบขวบเขามีเรื่องกับคุณลุงอายุหกสิบสองปี
เพราะว่าลุงเนี่ยไปเตือนเขาขับรถเร็วเขาด่าทอบังคับให้คุณลุงคนนี้

มีคนถ่ายคลิปแล้วก็ไปโพสต์ในโซเชียลนะฮะ

ไปตามครูมา
เด็กตอนเนี้ย เป็นแบบเนี้ย โอ้โห บอกแล้วมันไม่
เอามันไม่ฟัง ไม่ใช่เกี่ยวกับพ่อกับแม่หรอกพ่อกับแม่สอนแล้วเด็กมันเป็นอย่างนี้ โอ้โหมึงให้กูสาดตีมึงเลยเหรอ ถ้าเด็กมันเจอเนี่ยมันถึงไม่ยอมเนี่ยแล้วมัน

แต่หนูรู้ว่าลูกหนูนิสัยเป็นอย่างนี้
มันไม่มีค่ะมันไม่ผิดหรอก
ลูกหนูว่าผิด มันก็ไม่ยอมด้วยแต่ยังมาพ่อ
แม่ไม่ต้องมาพ่อแม่หมูสามมาบอกเออมาถาม เออ
หนูสอนแล้วแต่ลูกหนูมันเป็นแบบนี้แล้วมันไม่ยอมเนี่ยจะให้
ทำยังไง ไปฆ่ามันได้ไหมตอนนี้
แล้วจะเอายังไง แล้วจะทำยังไงเนี่ย
ให้พูดให้ประหลอกประหลอกมันกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนี่ก็ไม่ยอมลุงก็ของขึ้น บอกอยู่ว่าเด็กมันไม่เคยเจอไม่เคยเจอคนอย่างนี้ มันก็ใช่ไงเนี่ยมันก็ยิ่งไปใหญ่ คือ อะใคร คือดิฉัน
ชมคลิปนี้แล้วก็ไม่ต้องสงสัยว่าเด็กคนนี้มีพฤติกรรมเหมือนใคร
คือดิฉันดูแล้วช็อกแม่มากกว่าลูกเอาอย่างนี้ดีกว่า

ทำให้เรื่องราวมันกลายเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหมันบานปลายใหญ่โต
กลายเป็นแบบได้ฟังแล้วมันก็น่าโมโหมากขึ้น
กับสิ่งที่คุณแม่พูดด้วยซ้ำไปนะฮะต้องขออภัยแบบนี้
คือคลิปนี้เด็กชายที่คุณผู้ชมเห็นใส่ชุดลูกเสือเนี่ยอายุสิบขวบนะฮะ
อยู่ในอาการที่โมโหตัวแข็งทีเดียวยืนกำหมัดจะ
เหมือนจะทำท่าต่อยใส่คุณลุงอายุหกสิบสองปี
เขานั่งอยู่ที่ร้านขายหมูปิ้งริมถนน
เกิดอยู่ที่ตำบลหนองรีอำเภอเมืองชนบุรีนะครับ
คือในคลิปเนี่ยเสื้อสีขาวคือแม่ของเด็ก
ตอนแรกเหมือนยืนห้ามปรามนะแล้วก็บอกว่าลูกชายของตนเนี่ย
ก็นิสัยแบบนี้ทำยังไงหนูบอกแล้วมันไม่ฟัง
ลูกชายหนูผิดใช่แต่

แต่อย่าเอาพ่อแม่ไปรวมด้วย

แล้วจะให้ทำยังไงจะฆ่ามันหรือยังไงอันนี้แม่พูด

คือคุณลุงเนี่ยเขานั่งขายอยู่หน้าร้านขายหมูปิ้ง
เขาถามกลับมาว่าถ้าขนาด
ผมไม่รู้จะอ่านได้หรือเปล่านะต้องขออนุญาตอ่านตามนี้นะ
ถ้าขนาดมึงคือจะให้กูก้มกราบตีนมันหรือยังไง
คือขนาดคุณเป็นแม่เขาเนี่ยยังไม่กล้าที่จะอะไรกับลูกเลยเนี่ย
จะให้กูก้มกราบตีหรือยังไง
จากนั้นแม่ของเด็กก็พยายามกระชากแขนลูก
ให้ไปขึ้นรถจักรยานยนต์กลับบ้านไปนะฮะ
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปก็มีคนโอ้โหแน่นอนคุณผู้ชม

ด้วยแล้วก็ตกใจด้วยว่าเด็กวัยเพียงแค่นี้
ทำไมถึงก้าวร้าวได้ขนาดนี้

โรงเรียนอะไรเนี่ยทำไมอารมณ์ร้อนได้ขนาดนี้

อายุแค่นี้ทำไมทำขนาดนี้ให้คนแก่ก้มกราบเท้ามันเกินไปหรือเปล่า

ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่เลยครับ
เดินทางไปพบกับนายบรรพฤษศรีธาบุตร
ก็คือเป็นคู่กรณีนี่แหละคุณลุงอายุหกสิบสองปี
บอกว่าวันเกิดเหตุเขาไปเตือนเด็กคนนี้
เพราะว่านำรถจักรยานยนต์ของพ่อแม่ออกมาขี่ซิ่ง
ขวบก็ไม่มีหรอกนะคะใบขับขี่น่ะ
ลุงก็บอกว่าอย่าไปขับเร็วเบาหน่อยก็ตามภาษาลุงอะนะ
ก็เตือนเด็กไปเพราะเดี๋ยวมันจะเกิดอันตราย
แล้วก็ถามเด็กไปว่าเป็นลูกใคร
ตอบว่าลูกคนมีอะไรไหมล่ะ
ตนก็เลยใช้มือจับที่ปกเสื้อของเด็กเพื่อดูซิว่าชื่ออะไร
แล้วก็ไปบอกให้ผู้ปกครองและโรงเรียนรับผิดชอบ
แล้วก็ไปหาเด็กที่บ้านเพื่อให้พ่อแม่ของเด็กเนี่ย
ว่ากล่าวสั่งสอนตักเตือนลูกหน่อย
อย่าให้มาขี่ซิ่งแบบนี้เพราะว่าเกรงว่าจะเกิดอันตราย
ด้วยความหวังดีนะคนในชุมชนหมู่บ้านเดียวกันนะฮะ
แต่ว่าพอจะกลับหลังจากนั้นเนี่ยกลับถูกเด็กผู้ชายคนนี้
จะเอามีดแทงด้วยนะ โอ้ยตายแล้ว
จากให้ก้มกราบเนี่ยคือจะเอามีดแทงด้วย

ซึ่งเขาเปิดเป็นร้านขายของชำอยู่หน้าโรงเรียนนี่แหละ
สักพักเด็กชายคนนี้ซ้อนท้ายรถแม่มาคุณผู้ชม

แต่พอมาเจอหน้าของตนที่นั่งขายหมูปิ้งอยู่เนี่ย

ออกมาออกมาพร้อมกับบอกว่าให้กราบตีนกู

เด็กเขาพูดแบบนี้นะฮะแต่ลุงเนี่ยไม่ยอมทำ

ก็เกรงว่าจะมีเรื่องราวใหญ่โตมากมาย

ตนเองไปทำร้ายเด็กก่อนหรือเปล่า

ให้ตายทั้งตระกูลไม่เคยทำร้ายเด็กเลย

ปกเสื้อเพื่อดูชื่อของเด็กเท่านั้น
นะไปฟังเสียงของคุณลุงครับ มันจบไปแล้วผมอยากจบทุกวันนี้ผม ผมก็ไม่ไม่สบายใจอยู่แล้วผมไม่ไม่อยากจะอะไรทั้งนั้นแล้วผมไม่ได้ไปติดใจ
ยามเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ครับ แล้วจะให้ผมไปทำอะไร จะให้ผมไป โอ้โห ไปเป็นผู้มีอิทธิพลหรือไปข่มขู่ไปอาละวาด

คือตอนแรกเราก็แค่จะดูชื่อเด็กเฉยใช่ไหม
แค่นั้นจริงไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย

แม่เด็กยืนยันหลังจากมีปัญหาดังกล่าว
ตนเองตัดสินใจเลยจะขายบ้านทิ้ง

ขายบ้านทิ้งเพื่อให้มันจบปัญหาไปเลย

คุณแม่ค่ะแล้วถ้าเขาไปเจอคุณลุงคนอื่น

คิดอะไรอยู่แม่บอกว่าไม่ต้องการให้เกิดปัญหาบานปลาย
จากนี้ไปจะนำลูกย้ายไปเรียนอยู่บ้านญาติที่จังหวัดพิศนุโลก
ไปฟังเสียงของแม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ลูกไปเรียนที่อื่นอีกไหม ไปค่ะ ไปเหรอ เพราะว่ามันกลัวผลกระทบมาแล้วแบบจิตใจเด็กมันเจออย่างนี้แล้วอะไร
แล้วกลัวที่หลังไปยืนยันว่าไป

ผมให้คุณผู้ชมตัดสินสิ่งที่แม่เขาคิดและเขาพูดเอง
ไม่แต่คุณแม่พูดไงบอกว่าให้ไปอยู่กับพ่อกับแม่ของเขาถูกไหม
คือคุณตาคุณยายที่นู่นเลยเพราะสิ่งแวดล้อมดีกว่า
อันนี้ก็เข้าข่ายนะคุณให้ไปอยู่กับตายายไงเออ
แต่สิ่งแรกต้องปรับความคิดของคุณแม่ก่อน
ว่าต้องอบรมสั่งสอนลูกอย่างไรให้นิสัยดีกว่านี้นะฮะ
ล่าสุดตำรวจก็กำลังเข้าไปคุยกับเด็กแล้วก็ครอบครัว
แล้วก็ไปเตือนนะว่าอายุไม่ถึงไม่มีใบขับขี่
ไม่สามารถจะขับขี่รถจักรยานยนต์ได้
คุณผู้ชมส่วนความคืบหน้าเดี๋ยวเราจะเกาะติด
แล้วก็แจ้งให้ทราบกันต่อไป
คือจริงอยู่นะที่ลูกบางคนไม่เชื่อฟังที่พ่อแม่สอน
อันนี้จริงแต่พ่อแม่ก็จะตัดบทด้วยคำว่า
แล้วจะให้ทำยังไงหรือจะตอบว่าช่วยไม่ได้เนี่ย
มันไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่ในความรับผิดชอบ
และความดูแลของคุณในฐานะพ่อและแม่
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าทำยังไงจะให้ทำยังไงไม่ได้นะ
ผมมองว่าเหตุการณ์นี้คุณแม่ต้องห้ามปาม

แล้วก็ไม่ควรขึ้นใส่คุณลุงพร้อมลูก